กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่ก็น่าจะเป็นประเด็นงอกจากประเด็นทางด้านการเมืองเนี่ยนะคะ
ล่าสุดจะบอกว่างานเข้าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวสแล้วนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์นะคะ
บอกว่าให้เจ้าหน้าที่เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาสองประเด็นหลัก
ประเด็นแรกคือดูหมิ่นผบทบกรณีที่ไปวิจารณ์เรื่องของเครื่องหมายบนชุดทหารเนี่ยนะคะ
ประเด็นที่สองคือเมื่อวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ท่านลงพื้นที่ไปในฐานะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยไปช่วยลูกพรรคหาเสียง
แล้วปรากฏว่ามีทหารเดินตามพอมีทหารเดินตามเสร็จปุ๊บ
ท่านก็พยายามที่จะบอกเนี่ยนะว่าเนี่ยผมเป็น ว่าที่ผู้สมัครสอสอมาหาเสียง
ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนทหารเป็นรั้วของชาติไปทำหน้าที่ของท่าน
ประเด็นนี้แหละพบทบบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความผิดพรบคอม
คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศตอนนี้กันหน่อยค่ะ
ไปไปห่างๆไป นะ ไป โอเคโอเคครับนายนายเชิญทางด้านนู้นนะฮะโอเค นะครับอย่ามาเพ่นพ่านอย่ามานู่นนี่ เข้าใจไหม ผมประชาชน คุณกินภาษีของผม อย่ามารบกวน ผมไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนนะ
สรุปนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยพบทบเตรียมที่จะให้เจ้าหน้าที่แจ้งความดำเนินคดี
กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
ประเด็นหลักคือข้อหาแรกข้อหามินประมาทหมินประมาทในนามส่วนตัว
หลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปให้สัมภาษณ์สื่อหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง
พูดถึงเครื่องหมายที่ติดอยู่บนเครื่องแบบทหาร
ด้วยข้อความที่ไม่เหมาะสมอันนี้ถือเป็นการดูหมินเหยียดหยาม
ซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เองก็เป็นอดีตข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ต้องรู้จักเครื่องหมายต่างดีว่าหมายถึงอะไรที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
โดยเฉพาะเครื่องหมายพระราชทานอันนี้ประเด็นแรกนะ
ที่ไปดูหมินเจ้าพนักงานก็คือทหารนะคะ ทหาร
เรื่องนี้นะคะพันเอกวินไทยสุวรีโฆษกกองทัพบกนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะผ่านสื่อค่ะ
เป็นกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้พูดขึ้นมา
แล้วก็ปรากฏเป็นคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นไป
พันเอกวินไทยบอกว่าหลายครั้งแล้ว
ที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มีการพูดและมีเนื้อหา
ทำนองหมินประมาทพาดพิงผู้บังคับบัญชาและกองทัพ
ซึ่งเชื่อว่าอาจเป็นเรื่องของทัศนคติ
สมกับแนวทางการหาเสียงในเรื่องของการเมืองเป็นหลัก
และกองทัพเองพยายามชี้แจงในสิ่งที่ถูกพาดพิง
แต่กับกรณีล่าสุดมีการกล่าวข้อมูลบิดเบือน
ผู้นำและกองทัพบกด้วยคำพูดที่ไม่เหมาะสม
ดูแคลนไปจนถึงเครื่องแบบทหาร
มีความจำเป็นที่กองทัพบกจะต้องใช้สิทธิ์อันชอบ
ทำตามกฎหมายในการปกป้องเกียรติภูมิขององค์กรค่ะ มาดูฝากฝั่งกลุ่มประชาชนคนอยากเลือกตั้งกันหน่อยนะคะ
วันนี้นี่ค่ะคุณผู้ชมกลุ่มนี้เขาเดินทางไปยื่นหนังสือที่กรกต.
ขอให้พิจารณายุบพักมาอีกแล้วคราวนี้เป็นคิวของการยุบพักรวมพลังประชาชาติไทย
เนื่องจากเห็นว่าคุณสุเทพเทือกสุบันให้การสนับสนุนเดินหาเสียง
อันนี้เนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เขาบอกว่าลักษณะแบบนี้มันเป็นการผิด คือพรบพรรคการเมือง
เป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีกบฏ
และข้อหาการก่อการร้ายจากการชุมนุมของกลุ่มกปปศ.
จึงถือว่าพักรวมพลังประชาชาติไทย
มีความผิดจากการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์
ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะนายศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ก็จะไปยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
ขอให้สารปกครองวินิจฉัยคุณสมบัติ

อันนี้เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันนะครับ

น่าจะถือเป็นบุคคลต้องห้าม
มิให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะ